มาดูกันที่เรื่องของดาบตำรวจปืนโหดใจร้อนค่ะ
คือเขาบอกว่าเขาไม่พอใจเพื่อนข้างบ้านเนี่ย
แล้วก็เป็นคนรับจ้างส่งหมูกระทะเนี่ยนะคะ
ที่ไปขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

มันหนวกหูอะค่ะก็เลยชักปืนมามาเจาะยิงนะคะ
คนที่ตายเนี่ยเขาพยายามวิ่งหนี
แต่ดาบตำรวจคนนี้ก็ไม่วายนะ
ตามไปกระหน่ำยิงซ้ำจนกระทั่งเขาเสียชีวิตคนในบ้าน
ถ่ายคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมดาบตำรวจคนก่อเหตุ
กับคนที่ถูกยิงเนี่ยบ้านเขาอยู่ติดกัน
ทีนี้เนี่ยช่วงที่มีการเกิดเหตุเนี่ย

ไปยิงถึงที่บ้านเลยแล้วก็คนในบ้านจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็ส่งมาให้เรา
เราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องไปเก็บเรื่องของหลักฐานต่าง
ทีนี้ไปสอบถามผู้บังคับบัญชาตำรวจนายนี้เนี่ย
ก็คือเป็นผู้กำกับในท้องที่สนธรรมศาลาเนี่ยนะคะ
ภูมิกับบอกว่าดาบตำรวจคนนี้จริงแล้ว
นิสัยใจคอก็ไม่ได้เกเรอะไรนะคะ

เอาล่ะตำรวจบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ฝ่ายที่เป็นผู้เสียชีวิตเขาเอง
บอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เมื่อสักครู่เป็นเสียงปืนรัวติดกันเลยนะคะ
ห้านัดเป็นภาพที่เราเอามาให้ดูตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ
คนที่อยู่ในบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้แน่นอนนะคะ
ว่าคนระแวกนั้นเขาหนีตายกันค่ะ

จากว่าคนแถวนั้นพยายามที่จะเตือนคนก่อเหตุ
แต่คนก่อเหตุก็ไม่ฟังเสียงห้ามปลามใดทั้งสิ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ในชุมชนศรีมณฑลสามัคคีถนนพุทธมนตรสายสี่
ทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยคือเปิดเป็นร้านส่งหมูกระทะ
เมื่อตำรวจสนธรรมศาลาเนี่ยนะคะพอไปถึงที่จุดเกิดเหตุ
ก็ไปพบศพนายเกรียงศักดิ์สอนทองอายุสามสิบห้าปี
ผู้ตายคือนายเกรียงศักดิ์เป็นคนส่งหมูกระทะ
หงายอยู่บนถนนหน้าบ้าน
แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสี่นัด
เข้าที่บริเวณด้านหลังท้ายทอยหน้าอกแขนและขาขวานะคะ
แล้วก็ใกล้กันเนี่ยพบปลอกกระสุนตกเกลื่อนอยู่บริเวณหน้าบ้านค่ะ
แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะคะเจ้าของร้านหมูกระทะ
แล้วก็เป็นเจ้านายของผู้ตายด้วยเนี่ยนะคะ
หนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์
วันนี้เดินทางมาที่สนธรรมศาลานะคะมาเปิดใจ
แล้วก็เปิดเผยกับเราบอกว่านายเกรียงศักดิ์ผู้ตายเป็นลูกน้องของตนเอง
ส่วนคนก่อเหตุก็คือดาบตำรวจสิริมงคลทองสุก
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสนธรรมศาลามีบ้านอยู่ใกล้กัน
ก็คือถัดกันไปเพียงหนึ่งหลังเท่านั้น
ก่อนเกิดเหตุนายเกรียงศักดิ์นำรถมอเตอร์ไซค์ของลูกน้องอีกคนออกไปทำธุระข้างนอก

พอไปออกไปข้างนอกก็ไปพบกับดาบตำรวจสิริมงคล

ซึ่งคนก่อเหตุก็บอกว่ารถที่ผู้ตายขี่มามันเสียงดัง
ไปเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่ซะ
อันนี้หนึ่งดอกนะจุดแรกที่เขาเจอกัน
จนกระทั่งผู้ตายกลับมาถึงบ้าน
แล้วก็มีการออกมากวาดขยงขยะหน้าบ้าน
ไปเจอกับดาบตำรวจคนก่อเหตุอีกครั้ง

แต่ผู้ตายก็พยายามอธิบายค่ะ
บอกว่ารถมันเป็นรถของเพื่อน
จะไปเปลี่ยนได้ไงไม่ใช่รถของตัวเอง
ก็เลยที่สุดเขาก็เลยมีปากเสียงกัน
ทำให้ดาบตำรวจคนก่อเหตุไม่พออกพอใจแล้วค่ะ
ชักปืนจากเอวที่พกอยู่ด้วยมารัวยิงใส่ผู้ตาย
ผู้ตายพยายามที่จะกระเสือกกระสนวิ่งหนีนะ
ที่สุดแล้วก็หนีเข้าไปในบ้าน
ดาบตำรวจคนก่อเหตุก็ไม่วายค่ะ
เดินเข้าไปกระหน่ำยิงซ้ำจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเสียชีวิต
นายสอนนายจ้างของผู้ตายยืนยันนะคะว่า
ลูกน้องและตัวเขาไม่เคยมีปัญหากับดาบตำรวจคนนี้มาก่อน
ไม่คาดคิดนะว่าจะเกิดเรื่องลักษณะนี้ขึ้น
และเกรงว่าคนตายก็คือลูกน้องจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ว่าตำรวจจะช่วยตำรวจหรือเปล่า
เพราะว่าท้องที่ที่เกิดเหตุเป็นสนธรรมศาลา
แล้วก็เป็นที่ทำงานของผู้ตายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฟังนายจ้างของผู้ตายแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์

เขาเขาไม่รู้ว่าเขาโมโหอะเขาบอกให้ผมเปลี่ยนให้ลูกน้องเปลี่ยนท่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าลูกน้องจะเปลี่ยนเมื่อไหร่พอเขาลงมาได้เขาก็ยิงกราดเลย ไม่เคยครับ ไม่เคยครับผมอยากให้เขามามอบตัวมากกว่าเคยปะทะคารมหรือเคยมีปัญหาอะไรกัน แล้วกับบ้านเราอะเคยมีปัญหาอะไรกันบ้าง
นี่ไงเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ

อยากให้เข้ามามอบตัวเพราะว่าตอนนี้เนี่ย

และตำรวจเองก็บอกว่าเตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติออกหมายจับดาบตำรวจนายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องของทางวินัยเนี่ยแน่นอนนะคะ
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริง
เบื้องต้นอาจจะให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้กันหน่อยนะคะ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภูมิทัศน์โคสิตวนิชพงศ์
ผู้กำกับสนธรรมศาลาบอกว่า
ตอนนี้ได้ประสานภรรยาของดาบตำรวจผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่ยังไม่สามารถติดต่อคนก่อเหตุได้
เนื่องจากหลังก่อเหตุดาบตำรวจนายนี้
ไม่ได้มีการพกโทรศัพท์มือถือติดตัวไป
เอาเงินสดติดตัวไปเพียงสองร้อยบาท
รวมทั้งปืนที่ใช้ก่อเหตุติดตัวไปก็เท่านั้นนะคะ
ก็เลยบอกว่าให้ดาบตำรวจติดต่อกลับมาเถอะมามอบตัวนะคะ
ยืนยันว่าดาบตำรวจคนนี้มีนิสัยดีมีความรับผิดชอบ
ไม่มีนิสัยเกเรแล้วก็ภูมิกับสนธรรมศาลายืนยันนะคะ
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมได้มีการขออนุมัติออกหมายจับ
ที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ในที่ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ซึ่งการหลบหนีไปตอนนี้มีเงินติดตัว สองร้อย บาท
แล้วก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงแต่ว่าตำรวจก็ยืนยันว่า
อยากจะให้ญาตินั่นแหละเป็นคนติดต่อขอเข้ามอบตัว
ก็ดูข่าวเราเนี่ยแหละค่ะจะได้เห็นข่าวแล้วก็มามอบตัวนะคะ